ตอนนี้ทุกคนที่ได้ไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์นี้
ต่างคนก็บางส่วนหยิบโทรศัพท์มือถือมา
บันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้เอาไว้
ช่วงนี้ไปฟังเสียงการร้องเพลงสันเสริญพระบารมีอีกหนึ่งรอบพร้อมกัน
ครับ
อิเวร์อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน

อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน

อาเมนอาเมน
อาเมนอาเมน

อาเมนอาเมน